เรื่องดราม่าในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีงานศพงานหนึ่ง
แล้วก็ต้องมีการรำหน้าไฟ
แต่ทีนี้นะครับพิธีกรของงาน
เขาก็เล่าตำนานของการรำหน้าไฟ
ที่จะทำให้คนตายขึ้นสู่สวงสวรรค์

ต้องใช้สาวพรหมจันทร์เท่านั้นในการรำหน้าไฟ
พวกสาวประเภทสองห้ามรำหน้าไฟโดยเด็ดขาด

พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลนะครับ
สาวประเภทสองเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันเยอะเลย
บอกไม่น่าจะเกี่ยวกับการเป็นประเภทไหน
มันน่าจะเกี่ยวกับการทำดีทำกรรมของผู้ตายเขานะครับ
ฟังเสียงที่เขามีการเผยแพร่ในโลกโซเชียล

นะครับกองกำลังหน้าไฟฉะนั้น
พูดออกไปแบบนี้นางรำก็มองหน้ากันสิครับ

จริงมีประโยคที่เขาบอกด้วยว่าพึงสังวรไว้
ว่าถ้าจะมารำก็ต้องเป็นสาวพรหมจรรย์ตามความเชื่อ
นี่แหละครับเป็นคลิปที่พิธีกรชายคนนี้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะฮะพูดถึงการบรำหน้าไฟหน้าศพ
โดยอ้างผู้รู้เล่าถึงประเพณีการบรำหน้าไฟ
ว่าพระเจ้าแผ่นดินกรุงพาราณสีสวรรคต
แต่ทางไปขึ้นสวรรค์ต้องหาผู้หญิงพรหมจันทร์มารำหน้าไฟ
เพื่อเป็นการเปิดทางห้ามสาวประเภทสองรำเด็ดขาด
ถ้าหากสาวประเภทสองมารำคนตายนั้นจะไม่ได้ไปสวรรค์
ฉะนั้นนะฮะพิธีต่างเขาจึงเลือกเด็กมารำ
เพราะยังพรมจันทร์กันอยู่พึงสังวรเอาไว้นะครับ
ใครที่จะเอาสาวประเภทสองมารำไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในงานชาปนกิจศพท้องถิ่นแห่งหนึ่ง
จังหวัดมหาสารคามโพสต์ออกไปในโลกโซเชียล
พร้อมกับข้อความบอกว่าอยากรู้ว่าเอาสาวประเภทสองรำหน้าไฟ
คนที่ตายไม่ได้ขึ้นสวรรค์จริงเหรอมันเกี่ยวกันด้วยเหรอ
ไขข้อสงสัยให้ด้วยพิธีกรบอกไว้
ว่าถ้าเอาสาวประเภทสองรำหน้าไฟผู้ตายจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์

ก็มีคนมาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมาก
โดยส่วนใหญ่มองว่าพิธีกรชายคนนี้มีการเหยียดเพศที่สาม

หากจะพูดถึงสมัยก่อนสมัยกรุงพารานาศรี

ตอนนั้นอาจจะยังไม่มีสาวประเภทสองก็ว่ากันไป
แต่ปัจจุบันต้องยอมรับเรื่องของสังคมที่มีสาวประเภท๒
และสาวประเภทสองเขาก็สวยเขาก็รำได้นะครับ
อันนี้เป็นความคิดความเห็นของคนในโลกโซเชียล
บางคนก็บอกว่าทำไมล่ะการจะได้ขึ้นสวรรค์ไม่ขึ้นสวรรค์
มันเกี่ยวข้องกับนางรำมากขนาดนั้นเลยเหรอ?
คือเหมือนเขามองว่าถ้าเกิดผู้เสียชีวิตทำดีมาแทบตาย
แต่เกิดนางรำเป็นสาวประเภทสองเขาหมดสิทธิ์ขึ้นสวรรค์เลยเหรอ?
นั่นสิครับเป็นเสียงวิพักษ์วิจารณ์นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังผู้โพสต์
ก็ทราบเพิ่มเติมว่าในคลิปน้องที่มารำหน้าไฟนั้น
เป็นผู้หญิงสองคนและก็เป็นสาวประเภทสอง หนึ่งคนด้วยนะครับ
โดยน้องชุดนี้ถูกพิธีกรคนเดิมพูดในลักษณะแบบนี้มาสองครั้งแล้ว
ทำให้น้องที่ถูกพูดถึงซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
เสียกำลังใจเป็นอย่างมากนะครับ
โดยก่อนหน้านี้เคยไปรำที่งานอื่นก็ไม่เคยถูกพูดเหยียดแบบนี้เลย
ก็เห็นไหมล่ะว่าตอนที่พิธีกรส่งเสียงพูดอยู่
นางรำก็ได้แต่มองหน้ากันเพราะหนึ่งในนั้นเป็นสาวประเภทสอง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดราม่ากันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ